หลังจากที่นายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนประชาชน

ประเด็นคำถามสี่ข้อที่ตัวเองนั้น

เพื่อจะบอกความต้องการของประชาชน

มองว่าเรื่องคำถามสี่ข้อของนายกเนี่ย
ไม่น่าจะเกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองนะคะ

เพิ่มเงื่อนไขในการสืบทอดอำนาจ

นายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนประชาชน

โดยผ่านเสียงสะท้อนประชาชนกลับมา

ว่าอะไรบ้างคือความต้องการที่แท้จริง
ของประชาชนจากคำถาม สี่ ข้อ
แล้วก็ส่งไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด

แล้วก็ส่งต่อมาให้นายกรัฐมนตรีค่ะ

จะได้รัฐบาลที่มีธรรมภิบาลหรือไม่

โดยไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศ
ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปนั้น

ควรมีโอกาสเข้ามาสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่
ถ้าหากเข้ามาได้แล้วจะให้ใครแก้ไข

กรรมการร่างรัฐธรรมนูลระบุว่า
กรทได้วางหลักการเท่าที่จะทำได้ให้มีกลไกตรวจสอบกันกรองพรรคการเมืองและผู้จะมาเป็นสส
รวมทั้งพัฒนานโยบายให้ดี เมื่อมาบริหารบ้านเมืองก็ต้องอยู่ในร่องในรอย
แต่ก็ยอมรับว่าถ้าเจอคนไม่ดีจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะคนไม่ดีก็มักจะจ้องหาช่องโหวที่จะทำผิดอยู่แล้ว
นี้เข้าใจว่าการตั้งคำถามของนายกรัฐมนตรีเกิดจากความกดดัน
แล้วก็อาจจะเบื่อฝ่ายการเมืองที่แสดงความคิดเห็นดิสเครดิตรัฐบาลนะคะ
เดินหน้าตามรถแมพเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง
เนื่องจากรัฐธรรมนูลได้วางระบบป้องกันการโกงเอาไว้แล้ว
ไม่ไว้ใจประชาชนเท่ากับประจานโลก
ว่าคนไทยนั้นยังไม่มีวุฒิภาวะที่จะตัดสินอนาคตของตัวเอง
ขอให้นายกรัฐมนตรีอย่าแบกโลกไว้คนเดียว
แม้ว่าจะมีอุปสรรคแต่ทางออกของประเทศก็มีอยู่เสมอตามระบบที่วางไว้ค่ะ
คำถามทั้งสี่ข้อมีลักษณะของการชี้นำ
คาดหวังไม่ได้ว่าจะตอบคำถามที่ตรงไปตรงมาน่าเชื่อถือ
และไม่น่าจะเกิดประโยชน์ต่อบ้านเมือง
รวมทั้งอาจจะกระทบต่อการสร้างความปรองดอง
ที่นายกรัฐมนตรีและคสช.ได้พยายามเดินหน้าอยู่ คำถามทั้งสี่ข้อคิดว่านายกรัฐมนตรีและคสช.น่าจะตอบได้ดีกว่าใครเพราะมีแม่น้ำห้าสายช่วยทำงานให้รัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
ภิบาล มีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกปราบโกงนะคะ พร้อมกับมองว่าเรื่องนี้อาจจะถูกมองได้ว่า
เป็นการสร้างกระแสเพื่อให้มีเงื่อนไขในการสืบทอดอำนาจต่อค่ะ